คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะโอ้โหควายโดนไฟคลอก
รถบรรทุกควายมาแล้วมันก็มีฟางวางเอาไว้ใช่ไหม
แต่สาเหตุมันเกิดจากการที่ว่าคนขับรถนั่นแหละสูบบุหรี่และโยนก้นบุหรี่ออกมา
อืมไปติดที่ฟางก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
หนีตายลงมา นะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่รถคันนี้เขาขับตามไป โอ้โห
เขาเจอเหตุการณ์พอดิบพอดีนะครับนะฮะสุดท้ายควายมัน
ต้องหนีตายลงมาอย่างน่าสงสารครับนะฮะมีบาดแผลถูกไฟลวกผิวนั่งก็หลุดลอกออกมานะครับ
แล้วมันก็เดินอยู่ข้างรถนั่นแหละไม่ได้มีแรงวิ่งตะเลิศไปไหน
คนขับก็ห่วงควายนะคุณผู้ชมแล้วก็ห่วงรถเหมือนกัน
ก็ต้องจอดรถก่อนแล้วก็ช่วยเอาควายออกมานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่แปดมกราคมนะผู้ชายคนนี้บรรทุกควายมาที่หลังกระบะ
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเพิ่ง เลิกกับภรรยานะครับแล้วก็มาแบ่งมรดกกันนะฮะและตัว
หมายถึงว่าเจ้าของรถเนี่ยนะได้ควายมาสามตัวหลังจากนั้นเนี่ยตกลงกันทุกอย่างแล้ว
กำลังเดินทางกลับที่บ้านเกิดแล้วก็เกิดเพลิงไหม้รถระหว่างทาง
สาเหตุคือคนขับก็น่าจะสูบบุหรี่และโยนก้นบุหรี่ออกมาจาก ตอนขับนะ
โยนเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วลมมันพัดไอ้ก้นบุหรี่มันก็เลยปิ้วไปดูที่ฟางข้างหลัง
ไฟมันก็เลยลุกพึบไหม้แบบนี้โชคดีควายก็ไม่ได้ถูกไฟคลอกจนตายนะ
คนขับรถเองก็ปลอดภัยแต่ว่าไฟก็ไหม้อยู่ที่ข้างหลังรถแบบนี้นะครับ
แล้วตัวฟางเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีไหนจะเชือกตะข่ายที่อยู่ด้านหลังกระบะ
นั่นก็โอ้โหติดไฟปุ๊บเนี่ยก็ไหม้เลย
ควายสามตัวเป็นมรดกที่แบ่งจากภรรยาเพราะว่าคนขับรถเพิ่งจะเลิกกับภรรยามา
ก็เลยเอาควายกลับมาแบบนี้สุดท้ายเนี่ยเกือบจะไม่ได้มรดกแล้ว
สูบบุหรี่ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะคะ ครับ